บรรยากาศที่บ้านกกอกวันนี้นะครับทุกผู้ชมครับตั้งแต่เช้าเลยนะฮะ
หลังจากที่ชาวบ้านทราบข่าวเรื่องหมายจับของลุงพลในคดีน้องชมพู่นะครับ
ลุงพลไม่ได้อยู่ที่บ้านนะฮะคือวันนี้ตำรวจก็ลงพื้นที่ไปแต่เช้านะฮะ
ก็เลยเชิญหลายคนไปถามนะว่าเอ๊ะตกลงเห็นลุงพลบ้างหรือเปล่า
ก็อย่างที่ท่านทราบแล้วฮะเข้าไปปรากฏตัวที่กรุงเทพนะครับ
ตอนนี้ก็กำลังเดินทางไปสพกกตูมย่าน้องอาชิเนี่ย
เราก็ไปเจอนะฮะเมื่อวานนี้ย่าน้องอาชิเนี่ย
ยังไลฟ์อยู่ที่บ้านลุงพลเลยนะฮะย่าน้องอาชีพบอกกับตำรวจว่าเมื่อวานเนี่ย
หลานเอาโทรศัพท์มือถือไปไลฟ์ก็เลยไม่ได้เจอกับลุงพลนะ
เดี๋ยวดูหน่อยนะฮะบรรยากาศช่วงที่ตำรวจพยายามถามว่าเห็นลุงพลไหม
ขอโทษนะครับ ย่าผมต้องถามนะ ย่า เจอครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ครับ ย่าไม่ ย่าไม่
เห็นว่าเมื่อวานก็ยังเข้าไปไลฟ์สดกันอยู่ถูกไหมครับ

บรรดายูทูบเบอร์ต่างที่ปกติก็มาตามติดชีวิตลุงพลเนี่ย
วันนี้ก็ยังปักหลักอยู่นะฮะแถวหน้าบ้านลุงพลนะครับ
มีภรรยาผู้ใหญ่บ้านกกอกด้วยนะฮะที่เขาก็เป็นยูทูบเบอร์เหมือนกัน นะ ค่ะ
ทีมข่าวก็ไปถามว่าเออเจอลุงพลไหมเจอเมื่อไหร่ครั้งสุดท้าย

นี้ลุงพลป้าแตน นะนางพรศรีเงินนามนะครับภรรยาของผู้ใหญ่นิ่ม
บอกว่าก็เจออยู่แต่ลุงพลไม่ได้บอกอะไร
แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าวันนี้ลุงพลไปไหนนะ
คือแบบว่าลุงเนี่ยมีบอกอะไรไหมครับรู้ว่า
มีท่าทางสีนั่งสีหน้าอะไร

คิดว่าทำไมเขาถึงหนีนะครับถึงไม่อยู่บ้าน
อ๋ออันนี้ก็แม่ไม่รู้หรอกค่ะติ

แม่ก็นึกว่าเพื่อนก็อยู่ในบ้านเหมือนกัน
กับตินี่แหละ

หลายคนบอกว่าก็สบายใจขึ้นแหละนะ

ไม่ได้หมายความว่าดีใจหรือไม่ดีใจนะ

ส่วนคนที่ถูกหมายจับเป็นผู้ต้องหา

คดีของเขาก็ว่ากันไปประมาณอย่างนั้นนะครับ